ท่านผู้ชมครับตามเพิ่มเติมสักหน่อยก็แล้วกันนะครับ
หลังจากที่เมื่อวานนี้นะฮะเราได้นำเสนอข่าวสารเรื่องในจิวเฮนคุง
อายุ แปดสิบสี่ ปีกับนางน้อยพิทักษ์บวรชัยอายุ เจ็ดสิบเก้า ปีขึ้นป้ายขนาดยักษ์นะฮะ
คูณสามเมตร นี่ฮะเอาไว้ที่หน้าปั๊มน้ำมันปตทสาขาลานศักดิ์อุทัยธานี
ลักษณะตัดเพาะลูกๆนี่ฮะ ลูกหรือว่าลูกสะใภ้อะไรด้วยก็แล้วแต่นะครับ
เรื่องค่าเช่าที่ปั๊มน้ำมันเรื่องไม่เคยดูแลพ่อแม่หลายคนก็เลยพูดถึงกันเยอะนะครับค่ะ
วิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างนานานะครับคือวันนี้เราก็อยากฟังทางฝั่งของลูกบ้าง
ความจริงก็พยายามติดต่อตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะ นะวันนี้ก็พยายามติดต่อไปยังฝั่งลูกๆอีกนะครับทุกผู้ชมครับ ใช่ค่ะ
ได้เบอร์โทรมาก็โทรไปหาลูกชายคนโตของ คุณพ่อคุณแม่ทั้งสองท่านนี้นะครับ
ไม่มีใครรับสายนะฮะ ก็พยายามโทรไปหาลูกสาวคนกลาง ก็มีคนรับสายนะครับ
พอถามว่ามาจากไหนบอกว่าเป็นเนี่ยเราก็อยากจะขอสัมภาษณ์ขอถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นหน่อย
แต่ลูกสาวคนกลางก็บอกว่าไม่สะดวกจะพูดถึงฮะ
ค่ะแล้วก็วางสายไปเลยนะคะทีมข่าวของเราก็ไม่ลดละความพยายามนะคะ
เพราะว่าเราก็ต้องฟังข้อมูลให้รอบด้านนะคะอยากฟังจากอีกฝ่ายหนึ่งด้วยนะคะ
ก็พยายามที่จะโทรหาปรากฏว่าติดต่อไปที่ภรรยาของลูกชายคนโต
เขารับสายแต่ไม่มีเสียงตอบอะไร
ทีมข่าวก็พยายามจะอธิบายชี้แจงถึงเหตุผลที่โทรมา
เผื่อว่าอยากจะแก้ข่าวไหมอยากจะพูดอะไรไหมให้ข้อมูลอะไรไหมแต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับนะคะ

ฮัลโหล คุณประภัสราคะ
สวัสดีค่ะจากไทยรัฐทีวีนะคะคุณประพัสลา
พอดีจะโทรมาหาคุณประพัสลาค่ะว่า
จะอยากได้ฟังทางมุมของคุณประพัสลาค่ะได้
ได้พูดถึงเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบ้างอะค่ะว่า
แท้จริงแล้วเนี่ยทางฝากฝั่งของเราเนี่ยค่ะมีความคิดความเห็น
อะไรยังไงบ้างคะกับ เนื้อหาทั้งหมดที่ได้มีการนำเสนอไปค่ะคุณประภัสราคะ

นี่นะคะก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ
ทีมข่าวของเราก็ไปที่หมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่ง
คาดว่าเป็นที่อยู่ของลูกชายคนโต

ทีนี้ค่ะถ้าฝ่ายลูกอยากจะชี้แจงหรือว่าแก้ข่าวในเรื่องนี้นะคะ
ทีมข่าวของเราก็พร้อมจะเป็นสื่อกลางให้นะคะ
เพราะว่าเมื่อวานนี้เราสัมภาษณ์เราคุยกับคุณพ่อคุณแม่ไปแล้ว
ทีนี้ยังไม่ได้คุยกับลูกเลยนะคะ
ส่วนความคืบหน้าในวันนี้ค่ะนักข่าวของเรา
ที่จังหวัดอุทัยธานีก็รายงานมาว่าปั๊มน้ำมันปตทลานศักดิ์ของในจิลและนางน้อย
ป้ายข้อความที่ตัดพอลูกถูกลื้อออกไปแล้วนะคะ

สอบถามแม่ค้าที่ขายของอยู่หน้าปั๊ม
ก็บอกว่าทางปั๊มได้รื้อป้ายออกไปตั้งแต่ตอนเช้าก็ไม่รู้สาเหตุว่าทำไม

ส่วนใหญ่ก็บอกว่าอยากให้จบลงด้วยดีเพราะว่าเป็นเรื่องของคนในครอบครัวเดียวกันนะคะ